ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีเด็กอายุสิบสามปี
ไปขี่บิ๊กไบท์แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ของตายายคู่หนึ่งจนบาดเจ็บ
ล่าสุดคุณพ่อออกมาบอกว่าลูกเขาเนี่ยไม่ได้ขาขาดนะครับ
เพียงแค่กระดูกหักนะฮะแล้วก็เปิดเห็นกระดูกเท่านั้นนะครับในส่วนของข้อเท้า
แล้วก็ย้ำว่าลูกชายคนนั้นมีทักษะในการขับรถค่อนข้างจะสูงมากครับ

เด็กผู้ชายคนนี้อายุสิบสามปีขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะ
แล้วก็แหมเครื่องก็ต้องพันซีซีนะเครื่องค่อนข้างจะแรงเหมือนกันคันใหญ่มากนะ
แล้วก็เบี่ยงไปชนกับรถอีกคันหนึ่งที่ขับสวนทางมาเจ้าตัวเองก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันครับ
เหตุการณ์มันเกิดที่บริเวณหน้าตลาดศรีอรุณที่อำเภอสรรกำแพง
จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานทีมข่าวเราลงพื้นที่ไป
ก็ไปเจอกับคุณพ่อของน้องที่ประสบเหตุ
คือนายสุวิทย์เทพาขันอายุห้าสิบสี่ปี
พ่อก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะลูกชายก็ขี่รถบิ๊กไบท์คันนี้แหละ
จะกลับบ้านพอไปถึงจุดเกิดเหตุก็บอกว่าก็มีรถจักรยานยนต์ของตายายเนี่ยขี่ตัดหน้า
ระหว่างนั้นเนี่ยลูกชายเขาขับมาทางตรงขี่มาทางตรง
ลูกชายก็เบี่ยงแล้วแต่ว่าเบี่ยงไม่พ้นเพราะว่ารถจักรยานยนต์ของตายายเนี่ยก็ไม่ได้ชะลอ
พ่อเขาบอกว่า เขาเนี่ยยินยอมแล้วซื้อให้ลูกเขาแล้วก็มีการตกลงกันทำความเข้าใจกันกับลูกชายแล้วว่า
ซื้อให้ได้นะแต่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎ
แล้วต้องยอมรับกับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะ
รวมทั้งได้มีการเอาลูกไปเข้าคอร์ส
ไปอบรมไปขับขี่ให้มีทักษะในการขี่รถที่มันสูงขึ้น
คือต้องบอกก่อนว่าน้องเนี่ยชื่นชอบมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เด็กแล้ว
และอยากจะเอาดีทางด้านการเป็นนักกีฬาพวกมอเตอร์สปอร์ต
ครอบครัวก็เลยสนับสนุนในแง่ของกีฬานะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยดิฉันก็สงสัยอย่างที่คุณอรัชพรตั้งข้อสังเกตว่า
ลักษณะแบบนี้น้องมาขี่บนถนนแบบนี้
แล้วน้องอายุสิบสามไปแข่งในสนามได้ไหม
เมื่อวานสอบถามไปที่ทนายนิติธรแก้วโต
คือทนายเจมส์ให้ข้อมูลสำคัญบอกว่า

ถ้าเกิดว่าไปดูตามข้อกฎหมายเนี่ย
ไทยยังไม่ได้มีการเปิดโอกาสให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
สามารถทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ชั่วคราวได้
คืออนุญาตให้เด็กสิบห้าสามารถทำใบขับขี่ได้

น้องสามารถลงไปแข่งในสนามซึ่งเป็นสนามเอกชน
มีการจำกัดเรื่องของสถานที่ขอบเขตต่าง

ย้ำในสนามแข่งและในการแข่งขัน
ถูกต้องซึ่งเป็นสถานที่ของเอกชนและเป็นสถานที่ส่วนตัว
อันนี้เรียกว่าสถานที่สาธารณะบนถนนสาธารณะ
พ่อเขาก็บอกว่าลูกเขาผ่านการอบรมมีทักษะที่สูง
แล้วก็เคยไปแข่งในสนามแม่ลาวเซอร์กิตมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาขี่บนถนนสาธารณะนะ แล้วพ่อก็บอกว่า
ในส่วนของอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่อยากให้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายถ้ามีการสืบสวนสอบสวน
แล้วใครผิดหรือลูกเขาผิดเขาก็พร้อมรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่าง
ไปฟังเสียงของคุณพ่อของน้องกันหน่อยนะฮะ ติดต่อครูฝึกที่สนามแม่ลาวเซอร์กิตเชียงรายนะครับ เอาน้องไปเรียนนะ ไปเรียน basic เสร็จแล้วก็เรียน advance ครับสองคอร์สนี้จบนะครับ แล้วก็ได้ลงสนามแข่งครับลงสนามแข่งก็ก็แข่งกับผู้ใหญ่เนาะ
ก็มีรุ่นเด็กก็มีแต่แต่ก็มีแต่รุ่นใหญ่ ก็แข่งกับผู้ใหญ่
ครับก็ได้ถ้วยได้อะไรมา
ซึ่งทักษะการขี่รถของเคนเนี่ย
ผมมั่นใจว่าเคนมีทักษะสูงมาก

ประหลัดกระทรวงยุติธรรมคุณธวัชชัยไทยเขียวออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ให้ข้อความที่น่าสนใจให้ข้อมูลที่น่าสนใจ
และให้ข้อคิดที่น่าสนใจคือบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่ว่าจะออกมาซ้ำเติมนะแต่อยากให้เป็นบทเรียนกับสังคม
คือการที่พ่อปล่อยให้น้องมาขับขี่มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนแบบนี้
จริงแล้วกลายเป็นลักษณะคือพ่อแม่รังแก่ฉัน
ผู้ปกครองรวมถึงคุณพ่อเองต้องโดนด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าไปดูความผิดเนี่ยก็เป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก
เพราะว่าส่งเสริมยินยอมให้น้องกระทำผิดกฎหมาย
อืมนะท่านธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงเขาก็บอกนะฮะ
บอกว่าจริงแล้วตำรวจมีหน้าที่ในการต้องแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อแม่ด้วย
อย่างที่คุณบอกไปเพราะว่าฐานะเป็นผู้ปกครองของเยาวชนคนนี้
ส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร
หรือว่าต่อการกระทำความผิดต้องรับโทษตามพระราชบัญญัติในการคุ้มครองเด็กด้วย
แต่สุดท้ายแล้วพ่อเขาฝากบอกว่าเขาก็เสียใจ
เขาขอโทษทุกคนที่ทำให้ไม่สบายใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้
แต่วิงวอนว่าอยู่ในขอบเขตได้ไหมคำนึงถึงจิตใจของลูกของเขาหน่อย
คืออันนี้เราก็เห็นใจน้องเหมือนกันนะคะ
ก็อยากจริงเรื่องของการคอมเมนต์ก็เหมือนกันเนาะ
เชื่อว่าน้องได้รับบทเรียนแล้วจริง
คือเจ็บเนี่ยมันเป็นบทเรียนแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซ้ำเติมสาบแช่งกันรุนแรง
พอลูกเขาฟื้นมาเขาบอกพ่อรถที่มีขายให้หมดเลยนะ
เขามีอยู่ประมาณสักห้าคัน เหมือนไม่อยากขับแล้วอะเหมือนแบบกลัวแล้วนะฮะ

ทางด้านของพันธบรวจโทอนุชิตอุ่นใจสารวัตรสอบสวนสพสันกำแพงก็บอกว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์นะฮะก็นำรถที่เกิดอุบัติเหตุไปเก็บไว้ก่อนนะครับ

จากนั้นก็ได้เรียกผู้บาดเจ็บก็คือตายายทั้งสองฝ่ายเลยแหละ
ที่ถูกบิ๊กไบท์ชนเนี้ยแล้วก็รถเก่งด้วยนะฮะไปให้ข้อมูลนะครับ
แล้วก็เรียกตัวมาแล้วก็ต้องรอทางด้านของน้องที่ขี่หายเจ็บก่อน

ในส่วนของการดำเนินคดีเบื้องต้นฝ่ายที่เห็นผิดชัดเจน
ก็คือฝ่ายบิ๊กไบท์แหละเพราะว่าโอ้โหมาปึ้นขับมาด้วยความเร็วขนาดนั้น
ทางตรงแล้วก็ไม่มีใบขับขี่ด้วย
ส่วนจะเป็นกรณีประมาทร่วมหรือไม่นั้น
ต้องเรียกคู่กรณีทั้งหมดนั้นไปเจรจากันก่อนอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งก็ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปชี้ชัดได้ว่าเป็นประมาทร่วม

แล้วก็เป็นสิ่งย้ำเตือนผู้ปกครองว่า
ก่อนจะซื้อรถให้กับลูกคิดให้ดีก่อน
ไม่งั้นจะกลายเป็นพ่อแม่รังแก่ฉัน
แข่งแข่งได้สนามเอกชนอย่างที่บอกไป
แต่นี่มันคือถนนสาธารณะจะขับแบบนี้ไม่ได้

แต่มันต้องถูกที่ถูกทางและถูกกฎหมายนะคะ